พูดได้แบบเต็มปากเต็มคำแล้วว่าคู่รักนะคะสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็เบลล่ารานีค่ะ
สุดก็มีการโชว์ความหวานกันด้วยนะคะ มี การส่งดอกมงดอกไม้ช่อโตไปให้ในงานอีเวนต์งานหนึ่งด้วยค่ะคุณ ก็ไม่ เอาพูดได้ดิ ทำไมอะเขาเปิดตัวกันแล้ว นี่ เออโดยเวียนะคะเผยว่าเป็น อืมค่ะคุณพูดอย่างนี้คุณถามเขาหรือยังว่าเขาเป็นคู่รักหรือเปล่า เราพูด ได้ไหมเนี่ย เอาเหรอ เอาเห รอ
มีเวลาตรงกันส่วนเรื่องค่าตัวที่หลายคนมองว่าดูถ้าจะสูงปรี๊ดนั้นนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าไม่มีการอัพขึ้นอย่างที่หลายคนคาดเดาแน่นอนนะคะ
ทั้งยังปฏิเสธว่าการรับงานแพ็คคู่ครั้งนี้ไม่ถึงกับจะนี่จะสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรขนาดนั้น
อนาคตขนาดนั้นก็ไม่ถึงขนาดนั้น
งานหนึ่งก็ไม่ได้แพงเวอร์ขนาดนั้นพูดซะอย่างนี้ใครเขาจะจ้างล่ะ

ดูตามแบบความเหมาะสมของงานแล้วก็ ดูเรื่องเวลา
ก็ประมาณการไปว่าอาจจะเกินครึ่งล้านไปได้ อ๋อไม่

ไม่ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นแบบนั้น
ครับก็แต่คนก็ยังต่างต้องดูแล
ครอบครัวของแต่ละคนอยู่ไม่ไม่
อย่าเพิ่งมองการไกลขนาดนั้นฮะ
ก็มีความตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้

ฉันบอกเลยนะคะติดตามได้ในแฟนเพจของไทยรัฐ

ไลฟ์กันสดเลยจ้ะจะพาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ
เบลล่ากับพี่เวียเนี่ยเขาแอบมีช็อตสวีทกันหรือเปล่า
ติดตามได้พรุ่งนี้นะคะคุณ เออเนี่ยมีที่